วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูในวงการบันเทิง
สำหรับเหล่าดาราชายที่ตัดสินใจทำหน้าที่รั้วของชาติในชีวิตจริงของเขากันค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งแต่ละคนก็บอกนะคะว่าพวกเขายอมที่จะสละเวลาในช่วงชีวิตหนึ่ง
เพื่อทำหน้าที่ที่สำคัญนั่นก็คือการรับใช้ชาติเพื่อตอบคุณคุณของแผ่นดินนั่นเองนะคะ
ในวันนี้เราได้รวบรวมเอารายชื่อของเหล่าดาราที่กลายเป็นวีรบุรุษรับใช้ชาติมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
เริ่มกันที่สมัครเข้ารับราชการทหารในสังกัดทหารบก มีด้วยกันหลายราย
และขณะนั้นล้วนแล้วแต่เป็นดาราชั้นนำของประเทศมีผลงานอยู่ในวงการบันเทิงต่อเนื่อง
แต่ก็สละช่วงเวลาหนึ่งเพื่อทำหน้าที่สำคัญ ทั้งพระเอกชื่อดังเอกรัฐสารสุข
เสาสมชัยในสังกัดกองพันทหารราบมณฑนทหารราบบกที่ สิบเอ็ด เช่นเดียวกับหนุ่มสอนรามเทพพิทักษ์
ซึ่งเข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปลดประจำการในอีก สอง ปีต่อมาค่ะ
สังกัดทหารเรือได้แก่พี่น้องฝาแฝดฝันดีฝันเด่นจัญญาธนากร
เข้ารับราชการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และทุกวันนี้เรายังเห็นทั้งคู่เดินหน้าทำงานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ
รวมถึงนักแสดงชื่อดังเจสัญญัง และที่ปลดประจำการเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้า
ก็คือนักร้องขวัญใจวัยรุ่นป๊อปปี้พานุหรือป๊อปปี้เคโอติก
สมัครเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารเรือประจำการณศูนย์ฝึกทหารเรือสัตหีบนานหกเดือนค่ะ
พัตเตอร์เตชธรน้องชายของนางเอกชื่อดังแพนเค้กเขมมะนิด
ที่ตัดสินใจพักการเรียนและงานในวงการบันเทิง
สมัครเป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองทัพอากาศเมื่อปี สองพัน
และเคยให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตหลังเกณฑ์ทหาร
ทำให้ตัวเขามีระเบียบวินัยและอยากรับราชการทหารในอนาคตอีกด้วยค่ะ
โอ้โหปรบมือค่ะน่าภาคภูมิใจมาก

สาวก็ชอบหนุ่มในเครื่องแบบกันยกใหญ่
ชอบมากโดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้นะคะแอบ
เห็นบรรยากาศการคัดเลือกทหารเกณฑ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
คึกคักไปด้วยบรรดาหนุ่มกล้ามล่ำโดยเฉพาะหนุ่มหลุย
ต้องบอกว่าโอ๊ยขโมยหัวใจเจ๊ไปเลยอะลูก